พาไปหาอะไรอร่อยทานกันดีกว่า
อันนี้เป็นเมนูเขาเรียกว่าเมนูสิ้นคิดง่ายเลย

แต่ว่าข้าวผัดกะเพราที่จะพาไปกินเนี่ย

มันคือกระเพรากระด้งค่ะ

กินเข้าไปสิคุณนะคะ

เขาเรียกว่าอะไรอะเหนือฟ้ายังมีฟ้า
เหลือกะเพราถาดยังมีกะเพรากระด้งอะคุณ

ร้านกะเพราถาดบ้านฉันนะคะ

พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง

ชัยกรหิรันประเสริฐศุกร์ค่ะ

ก็คือให้ลูกค้าสั่งตามขนาดเสื้อผ้า

จะเอาเนื้อสัตว์อะไรจะใส่ผักแบบไหน
เพราะบางคนชอบทานแบบกะเพราแบบ

นอกจากนี้นะคะทางร้านยังมีการร่วมสนุก
กับลูกค้าก็คือท้าเลยกิน

ถ้าทานหมดทานฟรีไปเลยค่ะคุณ

แล้วแต่วัตถุดิบนะคะที่ผ่านมา

เป็นยังไงบ้างแต่ก็มีคนที่ทำลายสถิติ
ได้เพียงสองคนเท่านั้น

ใช้เวลาไปแค่สิบแปดนาทีคุณ

ใช่ส่วนอีกหนึ่งท่าน
ชื่อว่าพระสงฆ์

ใช่ค่ะทำเวลาไป

ส่วนคนที่สามเนี่ยน่าจะเป็น
คุณชนะ

เขาพูดแล้ว คุณมั่นใจตัวเองขนาดนั้น
ก็ต้องยอมก็ต้องยอมเขาเพราะเราเล่นไม่ทันเขา
เดี๋ยวเราจะพาคุณชนะไปลองดูถ้า คุณทานฟรีได้เดี๋ยวฉันจ่ายตังค์ให้ อืม
แต่ถ้าคุณทานไม่หมดไม่ทันคุณจ่ายตังค์
เดี๋ยว ฟังแล้วมันงงนะ ฟังฟังดู เดี๋ยวเล่าใหม่ มาดูกัน
ตอนนี้ทางร้านเขายังท้าทายอยู่ดิฉันก็เลยอยากจะให้คุณชนะไปทาน
ใครสนใจอยากจะไปท้าพิสูจน์เนี่ยก็ไปลองกันได้นะคะ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มปิดวันพฤหัสบดีนะคะ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการค้าขายแหละแต่ละร้านก็มีไอเดีย
อย่างที่บอกว่าใครคิดว่าตัวเองแน่ตัวเองเจ๋งในสามสิบนาทีทานถาดยักษ์กระด้งยักษ์เนี่ยหมด
ไปเลยเพราะว่าถ้าคุณชนะไปทานหมดเดี๋ยวที่ฉันจ่าย
ก็มันกินฟรีไง เอ้าเหรอ
คุณจะจ่ายยังไงถ้าผมกินหมดในเวลาเนี่ยฮะ

นั่นน่ะสิแต่ว่าแบบใครไม่ไหวจริงก็อย่าไปฝืนเดี๋ยวกระเพาะตกกระเพาะแตก
ก็ไปกันหลายคนทานด้วยกันก็สนุก